คุณผู้ชมค่ะที่กาลสินมีเหตุสลดเกิดขึ้นนะคะคุณยายมีหลานอยู่สองคน
คนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงค่ะปกติคุณยายพาวัวออกไปเลี้ยงกลางทุ่งมันจะมี
บ่อน้ำอยู่เด็กเด็กก็จะลงไปเล่นน้ำคุณยายปกติเนี่ยป้องกันวิธีการไม่
ให้เด็กจมน้ำแล้วแต่ปรากฏว่าล่าสุดมันเกิดพลาดขึ้นมาเด็กจมน้ำ
ยายเห็นปุ๊บด้วยสัญชาติยานรีบกระโดดลงไปช่วยแต่ยายว่ายน้ำไม่เป็นนะคะ
สุดท้ายเสียชีวิตทั้งสามศพเลยค่ะ

พี่ตี พี่ตี
นี่ค่ะเสียงร้องไห้ดังระงมรอบคลองชลประทานในพื้นที่บ้านหนาดตำบลเหนืออำเภอเมืองกาฬสินธุ์เลยนะคะ

ก็ช่วยกันงมร่างผู้เสียชีวิตทั้งสามศพขึ้นมา
คือเด็กหญิงพิมชนกบุญต้อยอายุแปดขวบค่ะ
เด็กชายกริติเดชบุญศาสตร์อายุแปดขวบ
แล้วก็นางสมบัติคงสมของนะคะอายุหกสิบหกปี

นางอนัญญาคงสมของค่ะ
บอกโอ้โหทำใจไม่ทันเลยจริง
เพราะผู้เสียชีวิตคือลูกชายคือหลานสาวและแม่แท้ของเธอ
บอกว่าปกติแล้วเนี่ยแม่เธอจะพาหลานออกไปเลี้ยงวัว
แล้วก็ให้หลานลงไปเล่นน้ำริมคลองชนรับประทาน

ผูกเชือกกับหลานเอาไว้ด้วยเพื่อป้องกันหลานจมน้ำ
แต่คิดว่าวันเกิดเหตุมันคงมีอะไรสักอย่าง
ที่มันพลาดท่าแล้วหลานเกิดจมน้ำค่ะ
ยายก็เลยรีบกระโดดลงไปช่วย
แล้วสุดท้ายยายก็เสียชีวิตไปด้วยนะคะ
วันนี้ครอบครัวก็นำศพทั้งสามศพ
บำเพ็ญกุศลในสาราพักศพวัดบ้านหนาดนะคะ
แล้วก็บอกว่าจะมีการนำไปฝังตามประเพณี ยี่สิบสี่ เมษายน
ค่ะนางอนัญญาก็เล่าให้ฟังบอกว่า

เพราะว่าแม่เนี่ยเล่าให้ฟังว่ามีอยู่วันหนึ่งนอนกลางวันอยู่
อยู่ก็สะดุ้งตื่นร้องเออะโวยวายเลย
บอกว่าฝันร้ายมีคนจะมาเอาชีวิตค่ะ
พี่ติเอาพี่ติว่าอยากไปพี่ติเล่นที่เฮียนเลยลูกถ้าแกเล่นตาราง ยายสิไปเสียหยามันกลับมาแล้วก็สิเอางัวออกลามเอาหยังเราก็ตอนแรกมันก็ไปเอางัวเข้าคอกก็สิเอาหลานไปล่าม แต่ว่าวันแรก พอพี่ติกลับมาเสื้อผ้าเปียกออดยอดอยู่สาดก็เลยว่าพี่ติไปเฮ็ดหยังมาลูกยายพาไปเล่นน้ำคลองผูกเชือกเล่นน้ำคลอง
หลวงพ่อบุญเรืองกิติโนพระลูกวัดบ้านหนาด
ก็บอกนะคะว่าจริงสองปีก่อนก็มีคนเคยจมน้ำที่คลองชลประทานแห่งนี้เหมือนกัน
ศพมารวมกับสามยายหลานนี่กลายเป็นห้าศพ
หลวงพ่อก็บอกว่าอะเดี๋ยวคงจะต้องมีการเตรียมแก้เคล็ดตามความเชื่อชาวบ้าน
เพื่อความสบายใจกันหน่อยชาวบ้านหลายคนเขามองว่ามันเป็นการ เอ่ออาถรรพ์การก่อสร้างศาลาพักศพหลังใหม่ที่กำลังจะแล้วเสร็จแล้วมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็เดี๋ยว
ต้องมีการทำบุญหมู่บ้านเพื่อความสบายใจกันนะคะ